นับถอยหลังเข้าสู่กิจกรรมสำคัญครั้งประวัติศาสตร์
ที่จะได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เหลือเวลาอีก สิบ วัน แปด ชั่วโมง
ก็หลายภาคส่วนนะครับเมื่อวานี้มีการจัดประชุมคณะทำงาน
กระทรวงมหาดไทยก็เตรียมนำคณะผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดนั้น
เข้ารับมอบเสื้อพระราชทานในกิจกรรมสำคัญนี้
ด้านของกองพลฐานราบที่ ห้า จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
ธันวาคมมหาราชระยะทางคุณ หกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร
นะครับอันนี้ทางกองพลฐานราบที่ห้าเขาจัด

โดยพลตรีวรพลพิสรุธผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ ห้า
ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมคณะนักปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวาคม แปดสิบแปด พรรษามหาราช
ได้เดินทางถึงจังหวัดชุมพร แล้วก็ตอนนี้ได้เข้าพักที่พื้นที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับ
ก่อนจะเริ่มออกปั่นจักรยานเพื่อทำกิจกรรมต่อในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพร
เช้าแบบนี้แหละเริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ
โดยมีนายสมดีคชายั่งยืนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ชมรมนักปั่นจักรยานแต่ละอำเภอของในจังหวัดชุมพร
ให้การต้อนรับและก็ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานตลอดระยะทางในเขตจังหวัดชุมพรด้วยนะครับ
พลตรีวรพลบอกว่าสำหรับกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
ธันวามหาราชกองทัพภาคที่สี่
โดยกองพลฐานราบที่ ห้า และก็ศูนย์การฐานราบ
กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่เริ่มปั่นกันมาแล้ว
ถึงสองธันวาคมเริ่มต้นจากค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
ไปถึงอุทยานราชพักษ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
รวมระยะทางทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร
ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดที่พอคณะนักปั่นได้เดินทางไปถึง
แล้วก็เข้าพักแล้วก็ร่วมกิจกรรมของจังหวัดนั้น
ก็จะมีนักปั่นของจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมด้วย
ก็จะเป็นขบวนปั่นที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ส่วนที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ

ช้างไทยนี่เขาทำได้ทุกอย่างจริงนะ
วาดรูปสวยดิฉันก็ทึ่งไปทีนึงแล้วนะ
เตะฟุตบอล ปั่นจักรยานก็มาเหรอคุณ เหลือเชื่อ
แล้วปั่นเป็นขบวนนะ เออนะครับ
มีการซ้อมใหญ่จัดกิจกรรมปั่นจักรยาน
โดยมีช้างร่วมซ้อมด้วยกว่า สามสิบ เชือกคุณ
จังหวะขึ้นลงของขาเมื่อสักครู่นี้ซิงค์กันเลยนะ

เก่งมากนะครับนี่ต้องมีการฝึกนะ
แล้วก็ที่เห็นนี้นะฮะโอ้โหปั่นได้อย่างสวยงาม

นั่นคือพังมรกฏพลายมุกแล้วก็พังมุกอายุสิบสองปี

เพื่อสื่อให้นักท่องเที่ยวรับรู้ถึงความรักของคนไทย
ที่มีให้กับช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
อกจากนี้ในวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้
นงนุษย์พัทยาก็ยังมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็กิจกรรมให้ประชาชนได้ร่วมสนุกกับช้างด้วย
เช่นลูกช้างมอบพวงมาลัยให้พ่อช้างพลายเบิร์ตสามคู่
นี่ช้างเขาก็มีความรักให้กับพ่อช้างเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ช้างมอบพวงมาลัยถวายพระพร
และช้างมอบพวงมาลัยคุณพ่อ สิบสอง คนด้วยนะครับ
พร้อมกับมอบสิทธิพิเศษให้ลูก
พาคุณพ่อเข้าเที่ยวชมสวนนงนุษย์พัทยาฟรีอีกด้วยจ้า

ด้านของนายชะยะพลทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะโฆษกกระทรวงมหาดไทย
ก็เมื่อวานนี้นะครับได้มีการประชุมคณะทำงานขึ้นนะครับ
เมื่อวานมีการประชุมก็นำโดยพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายยกรัฐมนตรี
ประชุมภายหลังการซักซ้อมปั่นจักรยานเสมือนจริงในกิจการในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
โดยรองประหลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
มาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลครั้งนี้
ก็เตรียมพร้อมนะครับจำนวนภูมิภาคมีจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า คน ค่ะ
กระทรวงมหาทัยได้รับการประสานจากกองราชเลขานุการในพระองค์
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมมอบหมายให้ผู้แทนพระองค์
ไปในการมอบเสื้อเข็มกลัดแล้วก็สายรัดข้อมือพระราชทาน
ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้ว
ในวันที่สองธันวาคมนี้
ก็คือวันพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกาที่อาคารใหม่สวนอำพร
เพื่อนำสิ่งของพระราชทานนี้ไปมอบให้กับประชาชนที่ลงทะเบียน
แสดงความประสงค์เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
ในส่วนของภูมิภาคในจังหวัดต่างนะครับ

เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ

แล้วก็คนต่างจังหวัดนี้นะครับก็เตรียมที่จะรับสิ่งของพระราชทานนี้
ซึ่งทุกจังหวัดจะจัดให้มีพิธีมอบเสื้อ
กลัดที่ระลึกและก็สายรัดข้อมือพระราชทาน
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประทับคู่กับสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พร้อมกันทุกจังหวัดในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ครับ